คุณสืบสกุลบ้านเมืองเนี่ยมีขื่อมีแปร
แต่ทำไมวัยรุ่นเป็นสิบเลยที่บุรีรำนะ
เอาไม้มาเอาอาวุธมาเนี่ย
แล้วก็มาตีมาฟาดเสาไฟส่องสว่าง

เท่านั้นไม่พอนะบ้านชาวบ้านคุณผู้ชมเห็นไหม

นี่คือโดนเอาไม้มาทุบทั้งโต๊ะม้าหินเอ่ยเก้าอี้

เนี่ยนะคะมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านก็พังเสียหาย

ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน
ที่บ้านสะคูตำบลหนองตะครองอำเภอละหารทรายที่บุรีรำ

นักข่าวช่วยมาทำข่าวหน่อยเถอะฉันไม่ไหวแล้ว
ดูดูเนี่ยแล้วเขาก็ถ่ายคลิปส่งมาให้เราดู

ก่อนจะมาทำลายข้าวของของชาวบ้านเนี่ยนะ

ระเวนไปทุบทำลายไฟส่องสว่างของหมู่บ้าน
แล้วชาวบ้านก็ฟ้องมาด้วยบอกว่าใครถ้าเกิดไม่พอใจใคร
ก็จะยกพวกนะควงมีดดาบท่อนไม้
ไปทุบข้าวของตามบ้านเรือนของชาวบ้าน

ตอนห้าทุ่มของเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

อันนี้คือบ้านของนางเสนอกล้าสงครามอายุห้าสิบสองปีนะ
ดูสิสภาพข้าวของมันกระจัดกระจาย
เพราะอะไรวัยรุ่นบุกมาทุบทำลายข้าวของ

โดยคุณป้าเสนอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งของเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนะ
กลุ่มวัยรุ่นมาประมาณเป็นสิบคน
เสร็จแล้วปั๊บ ยกพวกมาที่หน้าบ้าน
ตะโกนมาเลยมึงออกมามึงออกมาแบบนี้
เสนอแกก็ไม่รู้ไงว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยตะโกนเรียกใคร
บ้านหลังนี้ป้าเสนอบอกว่าอยู่กันห้าคน
ก็กลัวไม่กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าวัยรุ่นที่มากันเป็นสิบมีอาวุธอะไร
ป้าก็เลยบอกคนในบ้านอย่าออกไปนะอย่าออกไป
ปรากฏว่าวัยรุ่นในกลุ่มนั้น สามถึงสี่ คน
อยู่ดีเอามีดเอาท่อนไม้มาทุบโต๊ะหินอ่อน
เก้าอี้ถังน้ำสังกษีเพลิงหน้าบ้านกระมัง

ป้าบอกว่าโอ้โหเห็นต่อหน้าต่อตาแต่ทำอะไรไม่ได้
ถ้าเกิดออกไปเนี่ยคงโดนทำร้ายแน่นอนเลย
กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ตะโกนอยู่หน้าบ้านประมาณครึ่งชั่วโมง

ทีนี้ป้าก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ

ใจมากจ้ะเพราะว่าคนในบ้านเราจะมาทำเราแบบนี้
ลูกหลานเราแท้ก็ไม่น่ามาทำ
หนู มีติดคุกเลยแหละจ้ะ
อยากให้เขาช่วยเราให้เขาติดคุกเลย

คือมีบ้านอื่นที่โดนด้วยเหมือนกัน
อย่างคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บ้านข้างเนี่ยคือคุณนุกูลกิจ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ยคืนนั้นนะผมกำลังจะนอน

ผมก็ออกมาดูอุ๊ยทำไมกลุ่มวัยรุ่นมากันเยอะเลย

วัยรุ่นมันเอาไม้ทุบทำลายข้าวของของเพื่อนบ้าน
ก็คือหมายถึงบ้านของป้าเสนอนี่แหละ
ข้าวของเสียหายกระจัดกระจาย
แล้วคุณนุกูลเนี่ยนะคุณนุกูลกิจเขาบอกว่า
ที่ผ่านมาผมก็เคยโดนวัยรุ่นกลุ่มนี้
ท้าตีท้าต่อยขู่จะทำร้ายผมเหมือนกัน
แต่ผมบอกว่าไม่เอาไม่อยากมีเรื่องด้วย
คือเขาทำนิสัยแบบอันทภาณอะ
ไม่พอใจใครก็จะมาทำแบบนี้
อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามวัยรุ่นกลุ่มนี้
ดำเนินคดีด้วยนะคะเพราะว่ามีของ
ก็คือเสาไฟของคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เสียหายเหมือนกัน
แต่สิ่งที่สำคัญคือคนในหมู่บ้านกลัว
ว่าสัก วันหนึ่งมันมาทำร้ายร่างกายนะ นะครับ ใช่ ค่ะ